เดี๋ยวไปที่เชียงใหม่นะครับมีชายชาวต่างชาติคนหนึ่งนะครับ
ไปจอดรถนะฮะเข้าขับรถเข้ามาแล้วไปจอดที่ลานวัด
เอรันทวันในพื้นที่หมู่สามตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูนะครับช่วงนี้ถือมีดไปด้วย
เป็นมีดความยาวสักหนึ่งศอกนะฮะมีดพระนะครับเดินลงมาจากรถแล้วมุ่งตรงไปหาเจ้าวาดวัดนะครับ
นี่คนก่อเหตุนะครับเป็นชายต่างชาติผิวสีนะครับ
ถือมีดเดินลงมาแล้วนี่ฮะ เดินตรงปรีเข้ามาเลยนะครับ
เจ้าวาดท่านไหวตัวทันนะครับท่านเห็นแล้วท่านหลบเข้าไปในกุฏิได้ทัน
เดินกลับไปที่รถก่อนจะขับรถหลบหนีไป
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนี่นะครับอยู่ดีเนี่ยมาถึงแบบนี้เลยนะฮะ
พระครูขจรศักดิ์ท่านเป็นเจ้าวาดวัดนะครับท่านเห็นว่าเดินเข้ามาแล้วท่านก็เข้ากุฏิไปก่อนเลย
ตำรวจสายตรวจสพหางดงพร้อมกับผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านบ้านแพ้
บ้านแพ้ขวางนะครับแล้วก็หน่วยกู้ภัยหางดงเนี่ยมาที่จุดเกิดเหตุนะครับ
แต่ผู้ก่อเหตุหลบหนีไปแล้วโชคดีไม่มีพระลูกวัด
จ้าวาดวัดก็ไม่ได้บาดเจ็บนะฮะพระลูกวัดก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ
จากนั้นก็พาท่านเจ้าวาดวัดเอาหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดของวัดไปแจ้งความที่สภหางดง
เพื่อติดตามตัวชายชาวต่างชาติคนนี้มาดำเนินคดี
เนื่องจากเป็นการกระทำที่อุกอาจมาก
ตอนเดินตรงเข้ามาเนี่ย ท่านเจ้าวาดท่านก็เข้ากุฏิเลยปิดประตูเลย
เนี่ยก็มาขยงเขย่าประตูมาตะโกงตะโกนเนี่ยฮะตรงเนี้ย
ก่อนจะเดินออกไปแล้วก็ขับรถหลบหนีไป
สพหางดงประสานไปยังตำรวจท่องเที่ยวเชียงใหม่ด้วยนะครับ
สุดท้ายเนี่ยไปนำตัวชายชาวต่างชาติคนนี้ มาจนได้นะครับ
ผู้ชายคนนี้ตามตัวจนเจอนะครับ อายุสี่สิบเก้า นะฮะ
สพหางดงไปเจอตัวจนได้นะครับ
เป็นชาวอังกฤษนะสัญชาติอังกฤษนะครับ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามจะเชิญตัวไปโรงพักนะฮะ

ตะโกนเอะอะเสียงดังโวยวายอยู่ในบ้านหลังนี้
นี่ฮะ ล็อกประตูด้วยไม่ยอมออกมาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่
เกลี้ยกล่อมอยู่สี่ชั่วโมงได้ก็ไม่เป็นผล

ผู้สื่อข่าวของเราที่เชียงใหม่เนี่ย

บอกว่าตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาชาวบ้าน
สับเปลี่ยนเวรยามกันมาเฝ้าชายชาวต่างชาติคนนี้จนดึก
คาดว่าน่าจะฉวยโอกาสช่วงที่ชาวบ้านสลายตัวกลับเข้าบ้าน

มีรถยนต์คันหนึ่งขับเข้ามาที่บ้านของผู้ก่อเหตุด้วย
ก่อนจะขับรถออกมาพร้อมกันสองคันแล้วก็หลบหนีออกไป

แต่หลังจากเที่ยงคืนไป

แล้วมีคนมารับอีกคันหนึ่ง

จะขนของไปเมื่อคืนหมดแล้ว

เกิดเขาจะกลับมาวันใดก็ยังไม่รู้

คือหนีไปเมื่อคืนนะฮะสุดท้ายช่วงบ่ายที่ผ่านมา

กับตำรวจท่องเที่ยวเชียงใหม่ตมด้วยนะครับ

กำลังขับรถออกจากพื้นที่เชียงใหม่มุ่งหน้าจะไปแม่ห้องศร
เอามาตรวจค้นที่บ้านก็มาเจอพวกมีดพระของกลาง

นายเดวิดสันคลายฟ์จอร์สอายุตกลงห้าสิบอายุห้าสิบเป็นชาวอังกฤษนี่นะฮะ
ตอนพามาค้นบ้านเช่าเนี่ยชาวบ้านก็มากันเป็นร้อยคนอะ
ส่งเสียงต่อว่านะครับไปไล่ทำร้ายพระถึงในวัดเนี่ยนะฮะ
ซองพลาสติกที่ใช้แล้ววัตถุดิบเนี่ยคล้ายกับกัญชาอยู่ด้วยนะครับ
มีดอยู่ในรถของผู้ต้องหาเองนะครับ
ก็พาไปชี้จุดคือเขาก่อนจะไปที่วัดเนี่ย
ไปก่อเหตุที่บ้านของชาวบ้านคนหนึ่งมาก่อนแล้วนะฮะ ค่ะ
ไปที่บ้านของนายแสวงที่ขับรถไปจอดหน้าบ้าน
ใช้มีดไปฟันที่ประตูลูกกงข้างบ้านเขาก่อนจะไปที่วัดนะฮะ
แล้วก็คุมตัวไปที่วัดไปจุดที่ถือมีดพยายามไปทำร้ายพระนะครับ
พระครูขจรศักดิ์นะครับท่านเจ้าวาดวัด
พอไปที่วัดเนี่ยคือต้องกันเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ต้องกันชาวบ้านออกก่อนนะ
เกรงว่าจะถูกรุมประชาธรรมเกิดขึ้นเพราะชาวบ้านมาดูกันเยอะเหลือเกิน
คือตัวนายเดวิสันเนี่ยครับเขาบอกเขาต้องการมาคุยธุระกับพระนะ
ต้องการมาคุยธุระกับพระเท่านั้นไม่มีเจตนาทำร้ายอะไรใคร
ทีนี้มันก็คำถามคือเอาแล้วมีดมาอะไรขนาดนี้เรา
เขาบอกมีดที่ถือมาก็คือจะเอามาขู่เพราะเขามีบ้านอยู่ใกล้วัด
นั่งสวดมนต์ทำสมาธิเป็นประจำเนี่ยฮะก็พูดจาวนหน่อย

โอเคไม่ต้องห่วง
วันนี้มันต่าง

อ๋อโอเค Don't worry เขาอ้างว่าบ้านก็ถูกงัดไอ้เรื่องนี้ของใครมาไว้ก็ไม่รู้ประมาณนี้
One day different นะ เออเดี๋ยวให้เจ้าของบ้านก่อน Okay. Check your shoe. But in the morning.
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรพี่ อะไรนะ วัดภาษาอังกฤษ วัด วัดวัดที่ temple.

พหางดงก็คุมตัวไปดำเนินคดีนะครับ
ข้อหาเบื้องต้นก็แจ้งข้อหาไปก็คือเรื่องของบุกรุก

ส่วนเรื่องการพยายามจะทำร้ายร่างกายพระครูขจรศักดิ์เนี่ย